ดูงานเลี้ยงรุ่นมรณะกันหน่อยนะครับ

สมัยมศสามคือแต่ก่อนเขาเรียกมศสามคือมสาม
ก็บอกว่าสมัยม๓นั้นถูกเพื่อนคนนี้แกล้ง
มีการนัดกันไปทำบุญถวายสังขทานให้กับเพื่อนที่ตายไปแล้ว

หรือฟื้นความหลังมึงกูเป็นเพื่อนกัน

สุดท้ายพอจบงานปุ๊บเนี่ยนะ
เอาปืนไปยิงเพื่อนที่เคยมีเรื่องกันสมัยเรียน
เมื่อห้าสิบปีก่อนตายคาที่เลยครับ
และปัจจุบันเขาอายุหกสิบเก้ากันแล้วนะ
แล้วคนยิงเป็นถึงอดีตทหารเรือนะคุณผู้ชม
บริเวณหน้าร้านอาหารเขาชื่อว่าร้านอาหารห้าสามอาหารตามสั่ง
ถนนสายโพทองท่าช้างที่อ่างทองพบรอยเลือดกองเลือดอยู่สองกองที่หน้าร้าน
แล้วก็มีปลอกกระสุนเก้ามมหนึ่งปลอกตกอยู่ที่พงหญ้าแล้วก็กระสุนเก้ามมอีกหนึ่งนัด
คนเจ็บเพื่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลไปแล้วคือนายสุทัศน์โกสยมาศอายุหกสิบเก้า
ถูกยิงที่ท้องด้านขวาหนึ่งนัดกระสุนทะลุก้นนะฮะแพทย์นำตัวเข้าห้องผ่าตัด
แต่ว่าไม่สามารถจะยื้อเอาไว้ได้ก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
คนก่อเหตุเป็นเพื่อนกันอายุเท่ากัน
ทีนี้นักข่าวไปถามในเตือนกล้าแข็งอายุหกสิบเก้าเหมือนกัน
คนนี้เป็นเพื่อนและเป็นประธานรุ่น
รุ่นเก้ามศสามโรงเรียนโพทองจินดามณีอายุเท่ากันหมดทุกคนนะฮะ
เขาบอกว่าวันเมื่อวานเนี่ยก็มีการรวมตัวกันเพื่อนอายุหกสิบเก้าเท่ากันจัดเลี้ยง
เป็นการเลี้ยงรุ่นโรงเรียนโพทองจินดามณีแล้วก็ร่วมกันถวายสังฆทานทำบุญกระดูกให้กับเพื่อนที่ตายไปแล้ว
รวมทั้งรวมตัวกันที่บริเวณร้านอาหารนี้ยี่สิบกว่าคน
หลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานแสนนานนะฮะ
หลังจากเสร็จพิธีก็ฉลองในการทานอาหารร่วมกัน
ร้องเพลงดื่มกินกันไปอย่างสนุกสนานครับ
พอถึงสักบ่ายสองโมงต่างคนต่างแยกย้ายกันไป

แต่ว่าจังหวะนี้ครับเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิด
หน้าร้านมีนายธนพัฒน์เป็นอดีตข้าราชการกองทัพเรือ
ควักปืนออกไปยิงนายสุทัศน์เพื่อนร่วมรุ่นล้มลงจมกองเลือด
แล้วตัวของคนที่ยิงนั้นก็หลบหนีไป
ท่ามกลางความตกใจของเพื่อนคนในวงกลมคือคนที่ยิงนะฮะ
ไปฟังเสียงของประธานรุ่นกันหน่อย
คุยกันเพราะว่าไม่ได้เจอกันนานส่วนใหญ่ก็จะเป็นคุยกัน
นักข่าวก็ถามว่าเขาทำทำไมทราบไหม
เขาบอกว่าก็น่าจะเป็นเรื่องของความแค้นฝังใจสมัยเรียน

มานานกว่าห้าสิบปี เออยังไม่ถูกการ ฝังใจ
พอมาเจอกันตอนนี้อายุหกสิบเก้า ห้าสิบปีผ่านไป
เห็นหน้ามันแล้วแบบนึกย้อนขึ้นไปแล้วแบบเอาคืน
ฮะมีปืนมาก็เลยยิงเพื่อนจนตายแบบนี้

ตอนนี้กำลังตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายอยู่

ห้าสิบปีนะฮะยังความแค้นยังไม่หายไปอะครับ แล้วต้องมาหนีตำรวจตอนอายุหกสิบเก้าเนี่ยนะ ถูกต้องนะครับ